รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณสัยจากจังหวัดอุบลราชธานี
จะต้องร่วมมือร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

แล้วก็ขออวยพรก่อนเลยว่า

คว้าเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณสายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องนี้ใสจะต้องเป็นคนเลือกตอบก่อน

พี่เอคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไป
สำหรับครอบครัวเรานะครับ
ภาษาไทยประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องที่สี่จังหวัดอุบลราชธานีเรื่องที่ห้าไม้ดอกไม้ประดับ

เรื่องนี้ใสตอบได้แน่เก็บไว้ในใจก่อนก็ได้

ถ้าพร้อมแล้วใสเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เคยไปทำธุระที่สารกลางจังหวัดบ้างไหม?

ล่าสุดนี้ไปไปอุบลเนี่ย

ล่าสุดเลย พาเหลิมไปหาหมอค่ะ

โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ
ยังดีนะยังรู้จักโรงพยาบาล
ก็ถือว่ายังเป็นคนอุบลเนาะ
เอาละคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

จังหวัดอุบลราชธานีคนปัจจุบันคือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งนายสลิดวิทูล
ตัวเลือกที่สองนายเสริมชัยนรงค์
ตัวเลือกที่สามนายประทีบกิรติเลขา
ตัวเลือกที่สี่นายสมศักดิ์จังตกุล
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีคือใครนะครับ

เสริมชัยนรงค์คือคุ้นมากที่สุดแล้วอะค่ะ
ก็เลยเลือกข้อที่สองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองนายเสริมชัยนรงค์ครับ
ขอให้ข้อแรกนี้เปิดมาถูกต้องกันแล้วกันนะครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแบงค์ขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่องคือเรื่องวันเกิด
เรื่องรถไฟฟ้า

ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง

ไทยประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ

เชิญน้องแบงค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เชิญน้องแบงค์มาตอบชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คำถามนี้นะลูกจริงแล้วเนี่ย

น่าจะเรียนแล้วครับ เออนะลูกนะ
หนึ่งเรียนแล้วลูกมันอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ

ฟังคำถามนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่เสียง

ครูเคยสอนเรื่องนี้แล้วครับ

ตอบแล้วใช่ไหมลูก แบงค์เลือก ครับ

เลือกสองครับ

แล้วแบงค์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

เรื่องแม่ยายเหรอลูก
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แดงขึ้นมา

ดีนะลูกตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
สามเรื่องนี้หนูจะให้แม่แดงขึ้นมาตอบเรื่องไหนนะลูกก็คือเรื่องวันเกิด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
ที่ปลูกต้นไม้มาก็ประมาณสี่ปีนี่หรอก

ค่ะ เอาละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้คือดอกไม้
พันธุ์ใดตัวเลือกที่หนึ่ง พุทธศรีดา

ตัวเลือกที่สาม พุทธรักนาตัวเลือกที่สี่พุทธเวียดนาม
ก็มันจะมีเขาจะเรียกแบบ ซุปเปอร์โซ่ แล้วก็ฟุตซ้อน เวียดนามก็เลยตัดสินใจตอบอะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแม่แดงเลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สี่พุทธเวียดนามครับ

อีกหนึ่งคนที่ต้องมาต่อชีวิตก็คือน้องชาติ
แม่แดงจะเลือกเรื่องไหนให้น้องชาติขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เราเหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะฮะแม่
เหลือเรื่องวันเกิดและเรื่องรถไฟฟ้า

ขอให้ทำได้นะครับเชิญน้องชาติมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชาติจำวันเกิดของแต่ละคนในบ้านได้บ้างไหมครับ

วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีความสำคัญของเรายังไง
เป็นวันเกิดของใครหนูจำได้ไหมลูก

วันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เป็นวันเกิดของพี่สาวที่แสนดีของ
ชาติตอนนี้คำถามสำหรับเรื่องนี้
คือ วันเกิดของใส ตรงกับปฏิทินจันทรคติในวันใด ตัวเลือกที่
ตัวเลือกที่สองแรมสี่ค่ำเดือนยี่ปีมะแมตัวเลือกที่สามขึ้นสี่ค่ำเดือนยี่ปีวอกตัวเลือกที่สี่แรมสี่ค่ำเดือนอ้ายปีวอก
ผมรู้ว่าพี่สาวผมเกิดปีแพ้ครับ ก็เลยตอบข้อสองครับ
สรุปว่าหนูเลือกตอบตัวเลือกที่ สองครับ
ตัวเลือกที่สองแรมสี่ข้ามเดือนยี่ปีมะแม่ครับ
คุณผู้ชมครับหมดไปแล้วสี่ข้อเดี๋ยวเรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกัน
มาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องใสจากจังหวัดอุบลราชธานีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
วันเกิดของใส ตรงกับปฏิทินจันทรคติ

สรุปว่าหนูเลือกตอบตัวเลือกที่ สอง